คุณผู้ชมครับนอกจากพระราชจริยวัตรอันงดงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เรื่องของพระอัจฉริยภาพด้านการกีฬาของพระองค์ก็ทรงเป็นเลิศด้วยนะครับ
ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศครับ ค่ะ
ดังนั้นในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกันที่พิพิธภัณฑ์การกีฬาแห่งชาติ
ภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
ก็มีการรวบรวมพระจริยวัตร
รวมไปถึงพระอัจฉริยภาพด้านการกีฬาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
รวมถึงมีการจัดแสดงฉลองพระองค์ขณะที่ทรงแบดมินตัน
และเรือใบฝีพระหัสลำแรกอีกด้วยนะครับ

เมื่อเดินเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ

ทรงเริ่มต่อเรือลำนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพัน
และพระราชทานนามว่าเรือราชปะแตน
หมายถึงแบบอย่างของพระราชา
พระองค์ทรงเคยใช้เรือลำนี้
ลงแข่งขันกับเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินเบอระ
พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร
ในโอกาสที่เสด็จมาเยือนประเทศไทย
ในฐานะพระราชอาคันตุกะส่วนพระองค์
และเรือลำอื่นอีกรวม สามสิบสี่ ลำ
ใช้เส้นทางไปกลับพัทยาเกาะล้าน

นับเป็นครั้งแรกของพระองค์และทรงชนะเลิศด้วย

เป็นฉลองพระองค์ทรงเรือใบเพียงชุดเดียวที่พระราชทานให้
หลักๆแล้วจะมีพระมาลาหรือหมวก
ที่จะเห็นบ่อยตามภาพในอินเทอร์เน็ต
และเสื้อโปโลสีขาวปักตรงหน้าอกเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเรือใบ
ตัวที่ทรงฉลองพระองค์ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่

และทรงคว้าเหรียญทองเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพัน
และนับแต่นั้นมาจึงสถาปนาให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติอีกด้วย
ท่านก็ทรงปฏิบัตินะคะทุกๆอย่างเช่นเช่นนักกีฬาทีมชาติไทยคนอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ในการสมัครเข้าแข่งขันก็มีใบสมัครเข้าแข่งขันนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่ในตู้นี้จะเป็นของจริงนะคะ
มีชื่อ ของพระองค์ท่านนะคะ กับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์แล้วก็ ทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงชนะเลิศในการแข่งขันเรือใบนะคะร่วมกันได้รับเหรียญทองนะคะ ค่ะ
แล้วในการ ขึ้นรับรางวัลนะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นผู้ ถวายรางวัลชนะเลิศแก่ พระองค์ท่านนะคะ
ซึ่งในครั้งนั้นก็เป็นที่มาของ สิบหก ธันวาวันกีฬาแห่งชาติด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับฉลองพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตันชุดสีขาวที่เห็นกันบ่อยๆ ก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ทั้ง
ฉลองพระบาทสีขาวยี่ห้อดันลอปและชุดฉลองพระองค์สีขาวยี่ห้อชาวจูดองจากประเทศฝรั่งเศ

จะเป็น ชุดฉลองพระองค์ทรงกีฬาแบดมินตัน นะคะ
จะเห็นได้ว่ามีแบรนด์หรือตรายี่ห้อของเสื้อเนี่ยนะคะ
ยี่ห้อชาจูดองของปารีสหรือฝรั่งเศส
ถ้าผู้ที่สังเกตแล้วก็จะเห็นได้ว่าชุดนี้เนี่ย
เป็นฉลองพระองค์ที่พระองค์ ทรง ใช้นะคะ

ซึ่งเราจะเห็นภาพได้ในอินเทอร์เน็ต
หรือในพระบรมฉายาลักษณ์ที่ได้มีการเผยแพร่นะคะ

ทรงฉลองพระองค์ชุดนี้เลยกับรองเท้า แบดมินตัน
บริเวณโถงต้อนรับของพิพิธภัณฑ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินมาตรงนี้
เพื่อทรงเปิดป้ายสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน
ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบนแท่นพิธี
เพื่อทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบ

ปิดท้ายด้วยพระบรมราโชวาท
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวันเปิดการแข่งขันกรีธานักเรียนประจำปี
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน
การกีฬานั้นนับเป็นอุปกรณ์การศึกษาที่สำคัญยิ่ง

มีจิตใจอดทนกล้าหาญรู้แพ้รู้ชนะ
ปลูกฝังพลานามัยให้แข็งแรง
เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เด็กเป็นผู้มีสมรรถภาพ
ทั้งในทางจิตใจและร่างกาย
เป็นผลสืบเนื่องไปถึงการเป็นพลเมืองของชาติ
อันเป็นยอดแห่งความปรารถนา